การผลักดันพื้นที่ภาคตะวันออกให้เป็นระเบียงผลไม้
หรือว่านครแห่งผลไม้ต้องอย่าลืมไปดูเรื่องของลงจีนที่ลุกคืบเข้ามาด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กวาดซื้อผลไม้ดีๆของไทยไปแทบทุกสวนแล้วนะครับ
มาดูเรื่องของหมอแสงครับหมอพื้นบ้านอยู่ที่จังหวัดปลาจินบุรี
ผลิตยาสมุนไพรต้านมะเร็งแจกจ่ายให้กับชาวบ้านฟรีนะครับ
แต่ว่าล่าสุดหมอแสงออกมาบอกว่าจะหยุดการแจกยาต้านมะเร็งแล้ว
เนื่องจากไม่พอใจอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยที่ไม่ออกใบรับรองให้ตนเป็นหมอพื้นบ้านอย่างถูกต้องนะครับ
ขณะที่อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยก็ออกมาตอบโต้บอกว่าไม่ใช่จะไม่รับรองให้
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการตามขั้นตอนและหากรับรองให้หมอแสงเป็นหมอพื้นบ้าน
ก็ไม่ได้หมายความว่าสมุนไพรต้านมะเร็งที่หมอแสงผลิตมานั้นจะได้รับมาตรฐานจากทางอย.
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผมคิดว่า เดือนมีนาคม ไม่แจก หลังวันที่ ยี่สิบ กุมภาจะรู้ว่าผมจะทำหรือไม่ทำ
ถ้ายังมีปัญหาเชิญครับใครที่อยากไปจดต่างประเทศเชิญเข้ามาได้เลย
มาเอาไป ผมเบื่อกับ ส่วนราชการไทยเหลือเกินนะครับ หรือไม่มีงานทำ
นายแสงชัยแหเลิศตระกูลหรือหมอแสงออกอาการฉุนขาด พร้อมประกาศกับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเดือนหน้าอาจจะต้องหยุดแจกสมุนไพรต้านมะเร็ง
เหตุไม่พอใจที่นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
ได้แถลงข่าวยังไม่รองรับให้หมอแสงเป็นหมอพื้นบ้าน เนื่องจากเอกสารยังไม่ครบ
นายแสงชัยหรือหมอแสงชี้แจงรายละเอียดได้ส่งเรื่องขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้าน
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว ส่งเรื่องไปหลายครั้งเรื่องก็เงียบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทางกรมการแพทย์รับรองให้เป็นหมอพื้นบ้าน
แต่ขอเอกสารแนบซึ่งก็งงว่าจะต้องแนบเอกสารอะไรเพิ่มเติม
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เอกสารเพิ่มเติมที่ขอมานั้น
ก็ให้ครบไปหมดแล้วแล้วจะออกมาแถลงข่าวอย่างนี้เพื่ออะไร
ถ้าหากยังเกิดปัญหาเช่นนี้อยู่เดือนมีนาคมอาจจะไม่มีการแจกยาเกิดขึ้น
ยังไม่จบเพียงเท่านี้หมอแสงยังยิงคำถามใส่อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
ว่าต้องการอะไร ต้องการให้ยาเบญจอมฤตดังอยู่เพียงตัวเดียวใช่หรือไม่
หรือว่ากลัวตนเองจะเป็นคู่แข่งตนเองจะได้หลีกทางให้
แล้วให้ประชาชนกว่าอีก สองหมื่น คนไปรับยาที่กรมการแพทย์แผนไทย
เพราะเห็นว่ายาเป็นจะอมริตรักษามะเร็งได้เหมือนกัน
หรือกลัวผมเป็นคู่แข่งกับเบญจอมฤต ผมไม่ได้หลีกทางและหยุด
ให้ประชาชนไปรับที่กรมการแพทย์นะครับ
เห็นว่ามีเบญจอมฤตรักษามะเร็ง ก็ไปประชาชนไปเอาที่กรมการแพทย์
ผมจะได้หยุดหลีกทางให้นะครับ
ฝากบอกอธิบดีด้วยต้องการอะไร
ประหลัดก็รับปากแล้วประหลัดกระทรวง
สาธารณสุขก็มารับปากกันแล้ว ไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนวุ่นวาย
เอ๊ะ มันออกข่าวคนละทิศละทางอย่างนี้จะต้องการอะไรผมถามแค่นี้แหละ
ถ้ายังเป็นแบบนี้หลังจาก ยี่สิบ กุมภา
ผมจะต้องเริ่มผลิตยา ผมก็จะหยุด
หน่วยงานกรมกองกระทรวงไหนที่กินยากับผม
ผู้ใหญ่ที่กินยาก็ไปติดตามมาที่ไปขอยาอธิบดีกินแล้วกัน

หมอแสงทิ้งท้ายขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งไปลงบันทึกประจำวันเพื่อรับยา
ให้รอฟังวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ก่อน
ว่าจะทำสมุนไพรต้านมะเร็งแจกอยู่หรือไม่
ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยโต้กลับทันควันว่า
ไม่ใช่ไม่รับรองแต่เอกสารยังไม่ครบถ้วน
ยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
ซึ่งการรับรองเป็นหมอพื้นบ้านนั้นเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ
ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เพราะตัวยาก็ต้องรอออยเป็นผู้รับรองอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน